ตลอดตลาด

ต้องมาอัปเดตราคาสินค้ากันวันนี้นะ
ดูสิว่าราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าจ้า

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟอง
ราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ปรับเปลี่ยนนะ

ใบกระเพรานะคะสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
โหระพาสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม